คุณผู้ชมได้ยินประโยคนี้ไหมว่า

มาจากปากของสววัญชัยสอนสิ
คุณผู้ชมที่ให้สัมภาษณ์กับคุณสรยุทธ์
เรื่องนี้ก็มีการตอบโต้มาจาก

ก็คือคุณวิโรธลักษณะอดีศร

ทวีตลงในทวิตเตอร์

ก้าวไกลโตเร็วไปควรเป็นฝ่ายค้านก่อนเนี่ย

แต่แต่อะไรคุณผู้ชมอ่านหน้าจอเองครับ

ถ้าคิดว่าอะไรนะถ้าคิดว่าอะไรนะ

ดิ้นกระแด่วกระแด่วไง อ่า อ๋อ
มีความเห็นอย่างไรกับประเด็นที่
สวเขาบอกว่าพรรคก้าวไกลโตเร็วไป
คุณวิโรธบอกประโยคนี้ไม่ควรมีใครพูด
เพราะว่าความโตที่เกิดขึ้นมันคือเสียงของประชาชนต่างหาก
ส่วนเรื่องที่ว่าสวถามว่าทำไมพรรคก้าวไกลไม่ไป
ขอร้องสวล่ะให้มาโหวตให้พรรคก้าวไกลเนี่ย
คุณวิโรธมองว่าการที่ไปทำแบบนั้นกับกลุ่มสว
ที่เป็นปฏิปักษ์กับเจตจำนงของประชาชน
มันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่า สองร้อยห้าสิบ เสียงของสว.
มันสำคัญกว่าเสียงของประชาชนเป็นล้านคนครับ อืม นั่นคือเสียงของประชาชนไม่
โตเร็วหรือโตช้าเนี่ยจริงแล้วไม่ควรจะคอมเมนต์ด้วยซ้ำไป
เพราะว่าเท่ากับคุณกำลังไปวิภาควิจารณ์เสียงของประชาชน
ถูกปะนะครับคุณอยู่ในระบอบการเมืองแบบประชาธิปไตย
คุณต้องเคารพเสียงของประชาชนจะเร็วหรือช้า
นั่นคือเสียงของประชาชนไม่ได้หมายความว่าอยู่ดีก้าวไกล
ไปเอารถถังเอาปืนไปยึดอำนาจมา
ไปจี้ให้ประชาชนมาเลือกซะเมื่อไหร่ล่ะถูกไหม

มันก็คือการสะท้อนความหวังสะท้อนความต้องการของประชาชน

ประชาชนต้องการให้เราเข้าไปเปลี่ยนแปลงประเทศไปข้างหน้าแล้ว
สำหรับสวที่มีทัศนคติที่เป็นปฏิปักษ์กับเจตจำนงของประชาชน
คุณคิดว่าการที่ไปขอร้องไปกราบกรานเขาเนี่ย
คุณคิดว่า เขาจะมาโหวตให้เราเหรอ?
มันยิ่งทำให้เขารู้สึกถึงความอหังการมากกว่าถูกปะ
ที่เขารู้สึกว่า สองร้อยห้าสิบ เสียงเนี่ยมันมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านเสียงของเพื่อไทยกับก้าวไกลรวมกันถูกปะ

เราควรจะชื่นชมสวที่มีจุดยืนในการเคารพเสียงของประชาชน
เขาชนะมามาเป็นอันดับหนึ่งนะครับเขาก็มีสิทธิ์ตั้งรัฐบาลก่อนใช่ไหมดอม
ครับ อีก หกสิบถึงเจ็ดสิบเสียงที่ต้องการ
เพื่อปิดสวิตช์สวเนี่ย จะได้มาอย่างแน่นอน
คือจะได้มาจาก บรรดา เสียง ของ พรรคที่จะไม่ ได้ร่วมรัฐบาลความ หวังสะท้อนความต้องการของประชาชนก็ แสดงว่าอะไรฮะประชาชนต้องการให้ เรา เข้าไป
แต่ว่าทำตามเจตจำนงของประชาชน
คือ คุณวิโรจน์เชื่อ ว่า ต่อให้พรรคเหล่า นั้นนะแล้วก็ แล้วก็แล้วก็อาจจะ สะท้อนว่า บ้านเมืองประชา

ภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ หรือว่าชาติพัฒนากล้า ภูมิใจ ไทยอ่า
หรือพักอะไรก็ตามที่จะไม่ได้มาร่วมรัฐบาล
แต่เห็นว่านี่คือเจตจำนงของประชาชน
เป็นฉันธามติที่เลือกมาแล้วก็จะโหวตตามนั้นไป
แต่คุณผู้ชมอยากให้ย้อนดูคือตอนปีหกสองจำได้ไหม
โหวตนายกระหว่าง คุณธนาธรกับ พลเอกประยุทธ์เนี่ยอืม
ตอนนั้น สองร้อยห้าสิบ สว มีถึง สองร้อยสี่สิบเก้า ที่โหวตพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
มีแค่ท่านเดียวก็คือท่านพรเพชรวิชิตชลชัย
ที่เป็นรองประธานรัฐสภา ที่งดออกเสียงนะครับ อืมครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้ดอมพูดถึงเรื่องของเสียงเสียงเสียง
ใครนะที่บอกว่าเขามีการรวมเสียงกันเหมือนกันนะ

ดูสูตรนี้หน่อยเนี่ย อันนี้ผมเคยยกขึ้นมาให้เล่นๆแล้วคุณผู้ชมก็บอกโอ้ยอย่าไปปั่น
อย่าไปปั่นไม่ใช่ครับไม่ได้ปั่นฮะผมชี้ให้ดู
คือการเมืองมันเป็นไปได้ทุกหน้านะครับ
ได้สามร้อยสิบเท่ากับตอนนี้ที่เขามีนะ ที่เขาจับกันตอนนี้ สามร้อยสิบนะ อืม
แล้วอีกแบบหนึ่งผมบอกว่าแบบนี้มันคือความคิดแบบสุดโต่งนะคุณผู้ชมนะ
ที่มีคนมองเอาแบบไหนอะแบบไหน
คือแบบไม่มีพักเก้าไกลแล้วแล้วคนอื่นรวมกันหมดเลยอะ
ได้สามร้อยสี่สิบหกคะแนนนะ แล้วถ้าเขาสามารถไปล็อบบี้สวได้อะ
แล้วถ้าเขาไปหลาบสามารถล็อบบี้สวได้ลบได้อีกเท่าไหร่เนี่ย
ขาดอีกสามสิบเสียงไงไม่ใช่เหรอก็จะได้สามร้อยเจ็ดสิบหก
แต่ถ้าเป็นแบบนี้นั่นหมายความว่าสิ่งที่เพื่อไทย
และคนในพรรคเพื่อไทยเคยพูดว่าไม่

อาจจะต้องขอขอให้ทั้งสองท่านนั้นถอยลงมา

แต่มันเกิดขึ้นได้การเมืองอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
เข้าใจแต่ว่าก่อนหน้านี้เพื่อไทยเองก็ออกมาบอกแล้วไง
หลังจากนี้ก็ยังจะเชื่อว่าให้ให้ก้าวไกล
ในการจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็ยินดีที่จะอยู่ฝั่งก้าวไกล อ่า
คำพูดนี้มันแปลว่าอย่างนี้น้ำแข็งคุณจัดไปสิ
คุณจัดไปสิผมไม่จัดแข่ง

นี่แหละครับคุณผู้ชมนี่คือการเมืองครับ
มองการเมืองแบบว่าคือ
ผมไม่รู้จะบอกว่ายังไงดี มันก็คือการเมืองอะ นะต้องดูสุดท้ายว่ามันจะออกเป็นยังไง ค่ะ อา
คือพี่เบิร์ตกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบนะ
เป็นฟุตบอลลูกกลมอะไรก็เกิดขึ้นได้
การเมืองก็น่าจะไม่ต่างจากนั้น
แต่อย่างหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเลย
คือหลังจากนี้คนหันมาสนใจมากขึ้น
บางคนที่ไม่เคยสนใจการเมืองเลย

ใช่กลับมามาสนใจแล้วก็ดูข่าวการเมือง

เฮ้ยข่าวการเมืองแล้วเปลี่ยนรีโมทเปลี่ยนช่องหนี

คุณอยู่กับเราฟังการเมืองแล้วก็